ส่วนที่จังหวัดตากนะคะมีเหตุทะเลาวิวาสกันระหว่างเพื่อนนะคะ
มีเพื่อนเนี่ยใช้มีดฟันเพื่อนเพราะว่าไม่พอใจหลังจากที่เพื่อนนั้นมาขอยืมโทรศัพท์มือถือ
ก็ต้องมีการวิ่งหนีไปซ่อนตัวกันอยู่ที่สวนลำไยแต่ปรากฏว่าหนีไม่พ้นนะคะ
ถูกฟันจนเสียชีวิตติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานเลยค่ะ
ร่องรอยบาดแผลถูกแทงตามลำตัวในเปรมทองมีวัย สามสิบเก้า ปีจนเสียชีวิต
เป็นฝีมือของนายประพันธ์ขวัญเมื่อที่เป็นทั้งเพื่อนสนิทและญาติ
ตำรวจภูทรวังเจ้าเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังเพื่อนบ้านแจ้งพบศพในสวนลำไย
พื้นที่ชุมชนริมคลองเจ้าอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก ในที่เกิดเหตุในเปรมนอนเสียชีวิตใต้ต้นลำไย
สภาพศพสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลไม่สวมเสื้อตามลำตัวมีร่องรอยถูกแทงหลายแผล
ตำรวจใช้เวลาสืบสวนไม่นานจึงทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายประพันธ์
ทั้งคู่ดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำทุกวันสอดคล้องกับเพื่อนบ้านที่ยืนยันว่าช่วงค่ำวันนี้
ได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะวิวาสก่อนวิ่งไล่ตามกันกระทั่งมาพบศพช่วงเช้า
ไล่กันมาจากนู้นเลย อ๋อรู้รู้ว่ามีคนวิ่งผ่านหน้าบ้าน อืมแล้ว ใช่
แต่ไม่ได้ออกมาดูได้ออกมาดูรู้แล้วว่าเขาทะเลาะกันอย่างนี้นะ
ก็รู้แล้วว่าเขาทะเลาะกันนั่นแหละ แล้ววิ่งมาผ่านมากี่คนพอรู้ไหมอืม ประมาณสักสามสี่คนนี่แหละ ไล่กันมา
หลังก่อเหตุนายประพันธ์หลบหนีอยู่ที่บ้านพักตำรวจจึงเข้าจับกลุ่ม
เจ้าตัวสารภาพก่อนเกิดเหตุเขากับผู้ตายนั่งดื่มสุราด้วยกันจนเมา
จากนั้นมีปากเสียงเรื่องขอยืมโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไปใช้
แต่ถูกผู้ตายต่อว่าด้วยความไม่พอใจ
จนเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทเกิดการยื้อแย่งโทรศัพท์ก่อนจะวางมวยกัน
เมื่อเห็นท่าไม่ดีจึงความมีดไล่ฟันในเปรมส่วนในเปรมเห็นผู้ต้องหาถือมีดไล่ฟัน
จึงวิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ในสวนลำไยกระทั่งนายประพันธ์ตามไปพบ
เกิดการต่อสู้กันอีกครั้งจึงใช้มีดปลายแหลมแทงในเปรมจนเสียชีวิต
ก่อนหลบหนีเข้าไปอยู่ในบ้านเก็บตัวเงียบกระทั่งถูกจับกุม เถียงกันเรื่องไอ้พี่ชายโทรศัพท์มา
เข้าเครื่องเขาพี่ชายเขาจะจะโทรเข้าเครื่องคนตายเพื่ออยากคุยกับแม่เขาไม่โทรมาเครื่องผม มันก็บ่นมันรำคาญว่าทำไมไม่โทรมาเครื่องผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีปากเสียงกันเขาด่าผม ว่าทำไมไม่ ให้ ว่าทำไมไม่รับ เขาด่า
โทรศัพท์พี่ชายอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าไม่ได้โทรมาพี่ชายผมไม่ได้โทรมา
ก็เถียงกันผมยอมรับว่าผมวิ่งตามไป

มันวิ่งแวะเข้าไปผมฟันแล้วแทงตรงนี้ก่อน

ตำรวจภูทรวังเจ้าคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน